นี่ค่ะคุณดูบรรยากาศแบบยิ่งใหญ่มากแล้วก็แบบเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ
ครับ บรรยากาศที่เห็นกันอยู่นะคะก็คืองานนวราตรีเขาจัดขึ้นเนื่องในวันวิชัยทัศมิในช่วงค่ำคืนของวันพุธที่ห้าตุลาคมที่ผ่านมานี่เอง
ที่วัดพระศรีมหาอุมาเทวีหรือ
วัดแขกตรงศรีลมอะค่ะนั่นแหละตรงกรุงเทพมหานครตรงเขตบางรักนะคะ
ซึ่งงานนี้เนี่ยจัดขึ้นเพื่อให้ผู้ที่มีจิตศรัทธานะมาร่วมกันสักการะ
พระแม่และองค์เทพเทวะทั้งหลายอย่างทั่วถึง
ภายในงานค่ะจะมีการแห่ขบวนเทพทั้งหมดแปดขบวนออกมาตามถนนแบบนี้นะคะ
มีขบวนคนทรงองค์พระแม่ศรีมหาอุมาเทวีนะคะขบวนราชรถองค์พระพิคเนศวร
ขบวนคนทรงองค์พระแม่กาลีและยังมีขบวนอื่นอีกเยอะแยะมากมายแปดขบวนด้วยกัน
ถือว่าเป็นการรวมองค์มหาเทพเอาไว้เลย
คือเขามีความเชื่อกันว่าใครที่ได้มาร่วมงานนวราตรี
แล้วก็ไปกราบไหว้องค์เทพต่างจะมีเรื่องดีเกิดขึ้นในชีวิต
มีโชคมีลาบมีเหล่าเทพมาเปิดดวงมาหนุนนำนั่นเอง
แต่เรื่องราวแบบนี้มันก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
หลายคนที่เป็นชาวไทยอย่างเราเนี่ย
ก็มีความเชื่อเกี่ยวกับองค์เทพทางพรามฮินดูแบบนี้ค่อนข้างเยอะ
ก็คุณมีความสนใจด้านนี้ไง
เออหน้าฟีดคุณมันก็จะมีแต่ดูดวงนี่แหละ

คือต้องบอกว่าคนที่ไปร่วมงานนี้เยอะมาก
คนที่เขามีความเชื่อความศรัทธาเกี่ยวกับองค์มหาเทพต่าง
ดิฉันอยากมีโอกาสได้ไปสักครั้งหนึ่งเหมือนกันนะติดอย่างเดียว

แค่ครั้งเดียวจริงเขามีต่อเนื่องมาหลายวันแต่เมื่อวันที่ห้าเนี่ยเป็นขบวนที่ยิ่งใหญ่มากนะคะ
ยังไงก็ดูแล้วใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ